เพราะศัยกรรมไม่เข้าใครออกใครค่ะ
หลายคนก็เลยหลงเสน่ห์ของการ
แบบว่าขึ้นเขียงทำนู่นทำนี่

แจ๊คเอ้ยพี่เนี่ยกุ้มอกกุ้มใจ

ฉันก็ถามเหมือนลูกเธอเลยแม่
สวยอยู่แล้วจะทำจุดไหน

ไปทำหน้ามัน โอ้พี่แหม่มบอกว่ายังมีหลายจุดเลยแจ๊คนะคะ

นางก็เลยทำแบบว่าคอนเทนต์กูรูศัยกรรมเลย
เปิดเป็นยูทูบเบอร์ไปเลยคุณผู้ชมค่ะนะคะ

อย่างที่บอกไปพี่แหม่มวิชุดาอยากจะไปจิ้มตรงไหนทำตรงไห
กันบ้าง เราสงสัยใช่ไหมคะ เธอสงสัยใช่ไหมคะ ไปฟังกูรูศัลยกรรมเขาเฉลยกันเลย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดีกว่าค่ะ

อยากแก้นมอยากทำตาอยากฉีดปากเพิ่ม
อยากยกกระชับหน้า

แล้วยังยังไม่รู้ว่าหน้างานเราจะไปเจออะไร

พี่อยากไปแบบว่าไม่ต้องไม่ต้องกักตัว

เวลาเก็บตัวแล้วเดี๋ยวมันจะเครียดเพราะว่ามันอยู่เฉยนาน ค่ะเปิด
ประเทศก็มีแจ๊กกะลีนก๊อฟเบญจพล แบบวิสุดาไป เกาหลีเลย เออ มุ่งตรงไป อย่า ว่านะเรื่องศัลยกรรมมันเป็นความสุขของใครหลายๆคนนะเออแต่ว่าเราต้องศึกษา ใช่ศึกษาข้อมูลให้ดีแล้วค่อยไปแล้วค่อยว่ากันที่สำคัญต้องมีเงินกำกำแน่นๆนะคุณผู้ชม ไป ด้วยกันเออรอคอยมานานเหรอคะ หรืออัด อั้น ใช่มันเป็นการเติมความมั่นใจให้กับตัวเอง จริงๆ ค่ะเออ